โชเฟอร์แท็กซี่ค่ะวิวาทะกันกลางแยกเลย

นึงลงมาทั้งเตะรถทั้งถีบกระจกหูช้างค่ะ
มึงถีบไปมึงถีบไป อ่าน่าน่าน่าเออมึงถีบไป
เดี๋ยวเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปลงคลิปไม่ต้องห่วง ไม่ต้อง
ห่วงไม่ต้องห่วง อ้าวอ้าวอ้าวอ้าว อ้าวมึงเตะกระจกกูหลุดใช่
อ่านั่นนั่นนั่นเออมึงถีบไปเดี๋ยวเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปลงคลิปไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง อ้าวอ้าวอ้าวอ้าว อ้าวมึงเตะกระจกกูหลุดใช่ไหม เห็น barrier ไหม มึงเอาของเก็บมึงเอาของเก็บ มึงเอาของเก็บก่อน อุ้ยคุณผู้ชม
ลงไปกับเขาด้วยไม่งั้นก็นัวเนียกันกลางแยก

ไอ้คันเขียวเหลืองก็ไม่พอใจมาเตะประตูเตะกระจกมองข้างแล้วก็มีคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยคือถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะคะทีนี้เท่าที่ฟังเมื่อกี้นะเหมือนกับ เหมือนกับเขาทะเลาะกันมันมีคำว่าเปิดไฟเลี้ยวแล้วเปิดไฟเลี้ยวแล้วอะ เลยไม่รู้ว่าเป็นการปาดหน้ากันหรือยังไง คลิปนี้ค่ะเอาไปโพโอ้โฮ เออ เออ ๆ สต์ในกลุ่มควายหลุดถนนซึ่งแท็กซี่เขียวเหลืองแท็ก